ไม่ใช่ฮะมาดามแป้งเนี่ยเป็นเจ้าของร้านเขาหลักคาเฟ่นะที่พังงานะครับ
ก็ฉายาของเธอมาดามแป้งฮะนางสาวธิดาวัน

พลิกตะแคงพังยับเยินทั้งคันกระจกหน้าแตกแบบนี้
หลายคนเนี่ยโอ้โหบอกว่าเห็นสภาพรถแล้ว
คิดว่าคนขับคนนั่งเสียชีวิต
คุณผู้ชมฮะหัวรถได้รับความเสียหายอย่างหนักนะครับ
ถึงขนาดถุงลมนิรภัยทำงานนะฮะ
แล้วก็ ชนเสาไฟฟ้าริมทางจนเสาไฟฟ้าหักเป็นสองท่อนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามครึ่งเมื่อคืนนี้
ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ชีพรุดเข้าตรวจสอบ
เหตุการณ์เกิดบนถนนสายตรังน้ำผุดตำบลบ้านโพอำเภอเมืองตรังนะครับ
อย่างที่บอกไปไม่มีใครเสียชีวิตแต่
ได้รับบาดเจ็บสองรายนะฮะติดอยู่คาในรถนะครับ
รายแรกเป็นคนขับฮะนางสาวธิดาวันเสนีหรือว่ามาดามแป้ง
อายุ สามสิบห้า ปี เป็นเจ้าของร้านเขาหลักคาเฟ่บายมาดามเบเกอรี่

เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือออกจากซากรถรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ขณะที่คนนั่งโดยสารมาด้วยกันก็คือนางสาวอลิตาจันหอ
อายุสามสิบห้าปีนะฮะได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
มีแผลที่ใบหน้าไม่รู้สึกตัวแล้วก็จับชีพจรไม่ได้แล้ว

เจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างในการนำตัวออกมา
นาทีเอาออกมาได้แต่ก็ต้องปั๊มหัวใจ
นำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเลยนะครับ
ทีนี้เพื่อนของทั้งสองคนเล่าให้ฟังแบบนี้
ก่อนหน้านี้นะฮะทั้งตัวมาดามแป้งเอง
แล้วก็คนบาดเจ็บนางสาวอลิตาไปนั่งดื่มเบียร์กันในตัวเมืองตรัง
แต่เขายืนยันว่าไม่ได้เมานะคุณนะ
เพราะมาดามแป้งคนขับดื่มเบียร์ไปสองขวดเล็กไม่เมานะฮะ
ส่วนคนนั่งข้างก็คือนางสาวอลิตาดื่มเบียร์ไป สองสาม ขวด
จากนั้นก็พากันไปกินข้าวต้มก่อนจะแยกย้าย
แล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุตรงนี้นะครับ

จะสอบปากคำผู้ขับรถ
ก็คือมาดามแป้งที่ได้รับบาดเจ็บไม่มากนักนะฮะ

แล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประเมินความเสียหาย

โดยเฉพาะนี่เสาไฟที่หักเป็นสองท่อนแบบนี้อีกนะครับ